คุณผู้ชมมาอัปเดตนิดนึงแล้วกันนะคะ
ป่าเทพโพงามค่ะตลกรุ่นใหญ่ของเรา
เมื่อวันก่อนเนี่ยเราเล่ากันไปแล้วว่าแกจะมาขายทงขายที่
แล้วก็ประกาศขายให้ไปแล้วนะคะ
ล่าสุดขออัปเดตเรื่องสุขภาพนิดนึงก็แล้วกัน
เพราะว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะคะป๋าค่ะ
ซึ่งนอกจากความพร้อมในการกลับมารับงานในวงการบันเทิงแล้วที่ป่าเขาบอกเอาไว้นะ
ผู้สื่อข่าวของเราค่ะยังได้อัปเดตเรื่องสุขภาพของป่าด้วย
เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยป่าอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วนะ
ป๋าเนี่ยบอกว่าตรวจสุขภาพล่าสุดเนี่ยมาสองปีที่แล้วทุกอย่างก็ปกติดีหมดเลย

ตั้งแต่เกิดมาเนี่ยป่าไม่เคยไม่เคยป่วยถึงขั้นนอนโรงพยาบาลเลยนะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะก็แอบมีกังวลเหมือนกัน
เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้เวลาปัสสาวะแล้วมันแบบมันไม่ค่อยปกติ
ตอนปัสสาวะมันปวดช่วงเอวอะไรอย่างนี้กลัวจะเป็นโรคไต
แต่ว่ายังไม่พร้อมไปหาหมอนะคะยังไม่พร้อมไปตรวจจ้า
ถ้ายังไงเดี๋ยวไปฟังเสียงป๋าเลย ป๋ากลัวอย่างเดียวเรื่องไตป๋า ไตก็รู้สึกว่า บางครั้งเราก็ ปวดปวดเอวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฉี่เป็นสีแปลกๆสีเหลืองสีอะไรอย่างเงี้ยสังเกตดูเหมือนกันเวลาฉี่มาเนี่ยเราจะเป็นฟองๆเอ๊ะ มันเกี่ยวกับโรคไตเปล่าแล้วก็สีมันจะออกชาๆมันไม่เป็นสีใสอะก็ไม่ได้ไปตรวจหรอกเดี๋ยวก่อนสักพักก่อนให้มัน ให้มันเป็นมากๆก่อน